จะชวนคุณผู้ชมไปไล่แย้หน่อย
เป็นมิติใหม่บอกเลยว่าระดับนางงามตัวแม่

เจาะแจ๊ริมจอ
สวยมักนกตลกมักไปไล่แย่
แอแฮ แอแฮสิไปลายแย่สิไปลายแย่แอ
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
หัวจะปวดกับเทรนด์แฟชั่นของคนสวย
นี่มันระดับจักรวาลมัดรวมกันมาเลยนะ
ถ้ามีถาตีหัวไหล่ตูดหน่อยแล้วก็
ตลกคาเฟ่มีหนาวแน่นอน

สะดุ้งเอ้ยสะดุดตาตั้งแต่หัวแถว
แฟชั่นของแอนนาเสือแอนชิลี
น้ำตาลแล้วก็แนทอนิพรเออ
เอาสิคะเทรนด์นี้ใครไหวไปก่อนเลย

แอะ แอะไปไรแง่ไปไรแง่
แอแอแฮมาไปไล่แย่ละมาไปไล่แย่

จักรวาลการไล่แย้ของจริง
มวนจอยเหมือนคอยการแดนส์มานาน
แถมตลกกันยกแก๊งแบบนี้
คลิปหน้าห้ามแผ่วเลยนะจ๊ะสาว